มีกลุ่มนักเรียนเขานัดรวมตัวกันว่าเลิกเรียนแล้ว
ให้ไปรวมตัวกันชุมนุมอยู่ที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็จะมีการเป่านกหวีดไล่เจ้ากระทรวงด้วย
แต่ว่าวันนี้มันมีหนึ่งเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นที่ธรรมเนียบ
ท่านนายกกำลังเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าสื่ออังกฤษตะโกนถาม
ท่านรู้สึกอย่างไรที่ถูกนักเรียนเรียกว่านายกรัฐมนตรีเผด็จการ
เนี่ยจังหวะนี้สื่อตะโกนถามเป็นภาษาอังกฤษ
สื่ออังกฤษเขาตะโกนถามท่านนายกเป็นภาษาอังกฤษคุณผู้ชมจะยินได้ยินแว่วๆนะฮะ
เนี่ยฮะ รู้สึกยังไงที่เด็กเขาเรียกว่าท่านเป็นนายกประเด็จการ
แล้วก็ถามต่อด้วยนะว่าแล้วท่านจะคืนประชาธิปไตยให้กับพวกเขาไหม
ท่านไม่ตอบนะฮะ ชูสองนิ้วแล้วเดินเข้าตึกไปเลย ท่านชูสองนิ้ว
ใครอยากชูสามนิ้วชูไปแต่ว่านายกของเราชูสองนิ้ว
ถูกต้อง เป็นอันว่าไม่ตอบคำถามนี้กับสื่อต่างชาติที่ตะโกนถามไปนะครับ เสมอนะคะ
ทีนี้ทางด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นักเรียนมัธยมหลายสถาบันเลย
ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะชูสามนิ้วผูกโบสีขาวต่าง
ว่าถ้าเขาทำไปแล้วเนี่ยกฎหมายทำได้ก็ทำไปเป็นสิทธิของแต่ละคน
แต่ขออย่างหนึ่งอย่าทำผิดกฎหมายนะส่วนสามารถทำกิจกรรมในโรงเรียนได้หรือเปล่านะ
ท่านพลเอกประวิทย์ตอบไม่รู้แล้วแต่เขาสื่อก็อย่าไปถามนำแล้วกัน
แล้วก็อย่าไปเขียนเยอะท่านก็พูดอย่างนี้นะฮะ
ขณะที่โลกโซเชียลเองยังคงมีการเคลื่อนไหวนะครับในการแสดงสัญลักษณ์ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งขออนุญาตเบอร์ภาพนิดหนึ่งนะฮะ
อยู่ที่ขอนแก่นนักเรียนผูกโบขาวทั้งโรงเรียนครับ
แต่ที่สำคัญคือมีคุณครูสนับสนุนแจกโบขาวให้กับนักเรียนเอาไปผูก
ขณะที่มีผู้อำนวยการของโรงเรียนก็ประกาศขอให้ทุกคน
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเด็กที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก
อันนี้เป็นอีกฝากฝั่งหนึ่งนะฮะเช่นเดียวกันกับภูมิในการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
คุณผู้ชมภาพนี้เขาบอกว่านี่ฮะเห็นไหมครับ
ผอโรงเรียนก้มคำนับให้กับนักเรียนที่ไปยืนชูสามนิ้ว
คลิปนี้เนี่ยเขาระบุว่าจังหวะผอ.ก้มหัวให้นักเรียนคือกินใจมาก
มีน้องที่อยู่ในแถวร้องไห้เลยซึ้งใจผอจริง
รู้สึกขอบคุณผอที่รับฟังเสียงของนักเรียนพร้อมกับติดแฮชแท็ก
เลิกเรียนไปกระทรวงเนี่ยครับนะฮะขณะเดียวกันมีอีกคลิปหนึ่งครับ
คุณผู้ชมแต่ว่าเป็นคลิปที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะก็นักเรียนนะฮะ
เขาถูกตีครับออกมาเผยแพร่แบบนี้สองคลิปด้วยกัน
เขาอ้างว่าเป็นคลิปที่ครูลงโทษนักเรียนที่ติดโบขาวไปเรียน

เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันหน่อยนะฮะว่าที่มาที่ไปอย่างไร
ตีเพราะเหตุผลผูกบัวขาวจริงหรือเปล่าหรืออย่างไร
และต้องให้ทางโรงเรียนก็ต้องชี้แจงด้วยว่าตีทำไมนะครับทางด้านของนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยให้ความเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก
สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยถึงประเด็นการชูสามนิ้วและการผูกโบสีขาวของนักเรียนว่าการกระทำดังกล่าวถือเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคน
ฉะนั้นการข่มขู่หรือว่าคุกคามเด็กนักเรียนนักศึกษาและการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการสกัดกั้นหรือกำจัดประชาชนที่มีความเห็นที่แตกต่างไปในระบอบประชาธิปไตย
ถือเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ซึ่งวิธีการดังกล่าวจะกลับกลายเป็นการเพิ่มปัญหาและสร้างความแตกแยกให้กับสังคมไทย อันจะนำไปสู่จุดวิกฤตและจุดที่แก้ที่จะยากในการแก้ไขปัญหาได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางการเมืองก็เดี๋ยวติดตามกันนะฮะสำหรับตอนนี้เนี่ยไปดูบรรยากาศที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการกันหน่อยนะครับนะฮะตอนนี้เริ่มมีนักเรียนไป ที่หน้ากระทรวงแล้วนะฮะนี่บางคนก็ใส่ชุดนักเรียนกันไปครับ
เกิดขึ้นในตอนสี่โมงเย็นของวันนี้ก็อีกสักประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับมีไฮไลท์อยู่สี่กิจกรรมนะ
คือการชูสามนิ้วร้องเพลงชาติการผูกบัวขาวให้กระทรวงนะฮะ
ระบายความรู้สึกผ่านการโพสต์เขียนในโพสต์อิต
ขับไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วย
ตอนนี้นักข่าวของเราปักหลักอยู่แล้วนะครับอยู่หน้ากระทรวงครับรายงาน
กลับมาด้วยว่ายังพบเห็นประชาชนบางส่วนไปรอร่วมกิจกรรมกับเด็ก
ไปถึงสังเกตเห็นว่าตอนนี้มีตำรวจนอกเครื่องแบบก็ลงพื้นที่ไปดูแลความเรียบร้อยและสังเกตการณ์ด้วยครับ